ต้องขอบอกเลยทีเดียวนะน่าอันตรายทีเดียวนะคะ
แห่งชาติสิงคโปร์เขาแถลงข่าวเมื่อคืนวาน

พบผู้ติดเชื้อไวรัสนะคะ

ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนค่ะ
ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยสิบห้าคน
ซึ่งรวมถึงสตรีตั้งคันที่พบเชื้อดังกล่าวเป็นรายแรกของประเทศด้วย
ที่ขณะนี้แพทย์กำลังดูแลสุขภาพของเธอ
รวมทั้งพัฒนาการทารกในครันอย่างใกล้ชิดด้วย
ซึ่งบอกว่าทางด้านสหรัฐอังกฤษออสเตรเลียแล้วก็ไต้หวัน
ได้ออกคำแนะนำให้สตรีตั้งครรภ์หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสิงคโปร์

ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขท้องถิ่นเตือนว่า
เพิ่มขึ้นใช่ไหมใช่ทั้งนี้เนี่ยนะคะไวรัสตัวนี้ได้แพร่ระบาดนะฮะ
ใน หกสิบเจ็ด ประเทศและก็ดินแดน
รวมทั้งบราซิลที่มีการระบาดหนักที่สุด
ณตอนนี้ ณตอนนี้ซึ่งแม้ผู้ป่วยจะมีอาการไม่รุนแรง
แต่จะส่งผลต่อสตรีตั้งคันหากได้รับเชื้อ
เนื่องจากจะทำให้ทารกเกิดมีศีรษะที่เล็กผิดปกติ
มันจะมีเอฟเฟคสำหรับเด็กที่อยู่ในท้อง
เพราะฉะนั้นผู้หญิงสตรีมีคันเนี่ยคุณจะต้องระวังอย่างสูงที่สุด
ต้องเพราะว่าเขาไม่มีภูมิคุ้มกันไง
มันมาจากยุงเหรอฮะยุงเป็นภาหะถูกต้อง

ถ้าเกิดเข้าไปกัดผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เสียชีวิต

แต่ว่าถ้าเกิดกัด ผู้ใหญ่ที่ กำลังตั้งครรภ์อยู่อันนี้ลำบาก เหมือนเป็นไข้ไม่ สบาย
แสดงว่าก็เหมือนกับเขาบอกว่าไข้เลือดออกเนี่ย
ไม่ใช่เฉพาะคนป่วยที่จะป่วยเป็นไข้เลือดออก

เพราะว่ายุงมันเลือกเลือดของคนที่แข็งแรง

เด็กอายุน้อยเนี่ยถ้าเกิดมันยังไม่ถึงห้าขวบ

ถึงแล้วเพราะตอนนี้รู้สึกว่าทางต่างประเทศ
เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดง

เขาบอกว่า ทั้งทั้งแดงทั้งประเทศเลยเขาเขียน

แต่เรายังไม่มีการประกาศออกมาเตือนอย่างชัดเจนใช่ไหม ใช่

แต่ว่าเขาก็บอกแล้วว่าให้ระวัง